ผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบว่าชื่อนายทอสอายุสิบเจ็ดปีเป็นนักศึกษาวิทยาลัยช่างแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นพ่อค้าขายไก่ย่างในตลาดสุวินทวงด้วย
ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหากันบนเฟซบุ๊กอย่างที่บอกไปคำเมนต์กันนะฮะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยอ้างว่าในทอสชอบโพสต์เฟซบุ๊กแขวะกลุ่มของตนเองเรื่องปัญหาต่างสถาบัน
จริงพวกเขาเคยนัดมาเคลียร์กันรอบหนึ่งแล้วนะ
แต่รอบนั้นน่ะในทอสเบี้ยวครับไม่ได้มาตามนัด
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดมีนาวันเกิดเรื่องมาเจอกันที่ตลาดสุวินทวง
ก็เลยเกิดปากเสียงขึ้นแล้วก็ชกต่อยกันลงไม้ลงมือกัน
เบื้องต้นตำรวจทราบที่อยู่ของในทอสผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่ว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ยฝั่งที่ยกพวกมาไม่ใช่ว่ารอดนะครับ
เดี๋ยวตำรวจรอให้รักษาตัวหายดีก่อนก็จะเรียกมาสอบสวนเพิ่ม
เพราะก็อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาทะเลาะวิวาสด้วยครับ
ก็คือน่าจะโดนทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ